ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเป็นเหตุไม่คาดฝันนะ
ใครที่ชอบไปท่องเที่ยวชอบเล่นกับสัตว์เนาะ
ช้างเนี่ยเป็นสัตว์ประจำชาติแล้วช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่ใจดีค่ะ
แต่ปรากฏว่าในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึมที่สุรินทร์ค่ะ
มีเหตุไม่คาดฝันคือช้างที่เข้าร่วมขบวนแห่
อยู่มันคลั่งแล้วก็อารวาสค่ะ
งาแทงผู้ร่วมงานที่เป็นสาวนักศึกษาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด
แต่เธอมีไหวพลิบดีทำยังไงถึงบาดเจ็บแค่เล็กน้อยแล้วรอดออกมาได้คุณผู้ชม

ช้างตัวนี้แหละค่ะที่อยู่มันก็คลั่งแล้วก็อารวาส
คุณผู้ชมลองดูเดี๋ยวมันไล่เอางาแทงเนี่ยร้านค้าไล่แทงคนเต็มไปหมด
ควานช้างที่อยู่ข้างบนก็พยายามที่จะควบคุมดูแลนะแต่ว่าเอาไม่อยู่
แล้วคุณเห็นไหมเห็นอะไรห้อยอยู่ตรงงวงช้างไหมค

นี่คือน้องบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ก็เลือดตกยางออกเหมือนกันนะ

คือมันเอางาเข้ามาแทงแล้วคือจังหวะนั้นเนี่ยน้องไหวพลิบดีมาก
ชั่ววินาทีเธอตัดสินใจกอดงวงช้างเอาไว้เลย
ถ้ากอดเอาไว้อย่างนั้นเนี่ยยังไงง้าก็แทงไม่โดนแน่ถูกไหม
เพราะว่ามันคือเหมือนจมูกของช้างเองอะค่ะ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรือมกันตรึม

ช้างตัวนี้เนี่ยชื่อว่าพลายพานทองอายุสิบปี
อยู่มันก็คลั่งแล้วอารวาสขึ้นมา
ไล่แทงคนร่วมงานรวมถึงนางสาวนิชานาศมานุจำวัยสิบเก้าปี
นักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุรินทร์นะคะ
โดยน้องเนี่ยเล่าถึงนาทีเฉียดตายให้ฟังนะว่า

อยู่พลายพานทองเนี่ยพุ่งเข้ามาหาเธอเลย
แล้วเอางวงของมันรัดขาเธอไว้
แล้วตะวัดยกตัวเธอลอยขึ้นมา
เพื่อที่จะเอางาเนี่ยแทงคือเหมือนเอางวงจับเธอขึ้นมา
แล้วจะเสียบเข้าไปที่งาแบบนั้นเลยอะ
เธอบอกว่าณจังหวะนั้นนะสติมามาก
เบี่ยงตัวหลบทันชนิดเส้นยาแดงผ่าแปดค่ะ
งาเลยเฉียดสีข้างด้านขวาไปแค่นิดเดียว
แต่กระโปรงถูกงาเสียบทะลุเลยนะ
พลายพันธองไม่หยุดแค่นั้นคลั่งหนักกว่าเดิมอีก
เธอบอกว่าเห็นแบบนี้ท่าไม่ดีแล้วเพราะมันดูหงุดหงิดมากกว่าเดิมอีก
แทงเธอไม่โดนเนี่ยเธอเลยใช้สัญชาติยาน
กอดงาช้างเอาไว้แน่นเลยไม่ได้กอดงวงนะคุณผู้ชม
กอดงาคือถ้ากอดงาปุ๊บยังไงก็แทงไม่โดน
ถูกต้องนึกออกไหมถ้ากอดงวงเนี่ยอย่างน้อยถ้ามันยกตัวเธอ
แล้วก็เสียบเข้าไปที่งาตัวเองก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกัน
กอดงาเอาไว้แน่นเลยค่ะส่วนในวันเรียงเงินควานช้างที่นั่งอยู่ข้างบน
ก็พยายามควบคุมช้างอย่างเต็มที่แต่มันไม่เป็นผลนะคะ
ช้างก็พยายามสะบัดเธอให้หลุดออกไปจากงาด้วย เนี่ยฮะ
อารวาสกันอยู่แบบนี้พักใหญ่เลยจนกระทั่ง นายเรียงควานในวัน
ควานช้างก็สามารถควบคุมพลายพานทองได้สำเร็จ ช้างก็เริ่มสงบลง
ทิ่มงานลงดินจังหวะนั้นแหละค่ะที่นางสาวนิชานาฏร่วงลงมา
รีบวิ่งหนีสุดชีวิตเลยแล้วก็มีคนแถวนั้นเนี่ย
เข้าไปรับตัวพาออกมาท่ามกลางความโล่งใจของคนที่ไปร่วมงานที่ลุ้นระทึก
แล้วก็ช่วยขอให้เธอเอาชีวิตรอดออกมาจากเจ้าพลายพานทองให้ได้
ดูอาการเบื้องต้นแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่
ที่มีการประถมพยาบาลนะคะนางสาวนิชานาศเนี่ยมีแผลถลอก
แล้วก็มีเลือดไหลที่สีข้างด้านขวาเพราะว่ามันโดนฉละไป
รวมถึงปวดตามตัวด้วย นายประพัฒน์มาลาการผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เข้าไปดูอาการแล้วก็ปลอบใจเธอให้หายตระหนกตกใจด้วย
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลขวาวศรีนรินทร์เพื่อรักษาแผลค่ะ
ผู้ร่วมงานนะที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็วิภาควิจารณ์กันบอกว่า
นางสาวนิชาน่าเนี่ยเก่งมากเลยนะสติก็มาไหวพลิบก็ดี
ชั่วเสี้ยววินาทีแข่งความเป็นความตายเนี่ย
ยังมีสติตัดสินใจกอดงาช้างเอาไว้แน่น
รวมถึงยังสามารถเบี่ยงตัวหลบได้ในครั้งแรกด้วย
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียชีวิตแน่

ก็ฝากไปถึงควานช้างด้วยว่าดูแลช้างใกล้ชิดหน่อยนะ
สภาพอากาศช่วงนี้มันร้อนอบอ้าวค่ะ
ช้างก็เลยอาจจะหงุดหงิดได้ก็อาจจะต้องพาเขาไปเล่นน้ำ
ละสองรอบเพิ่มขึ้นหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบสภาพอารมณ์ช้างกันด้วย
และยิ่งพอมีงานคือเหมือนเขาก็ถูกบังคับว่าจะต้องมาแสดงจะต้องมาโชว์จะต้องยกงวงจะต้องเดิน
อาจจะรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วนะอะไรแบบนี้